ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่รู้จะจบยังไงเหมือนกันนะครับ
มีเหตุสุนัขพันธ์ไทยห้าตัว
รุมกัดเด็กหญิงอายุสี่ขวบเป็นแผลเวอะหวะเลยค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยคือเขาเห็นเหตุการณ์เขาเลยเข้ามาช่วยไว้ทัน
ประเด็นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอีกตรงที่ว่าเจ้าของสุนัขเนี่ย
ตำหนิยายของเด็กบอกโอ้ปล่อยเด็กมาเดินแบบนี้ได้ไง

ดูแผลของเด็กคุณผู้ชม
คือสุนัขพันธ์เด็กสี่เด็กเด็กสี่ขวบตัวก็ไม่ใหญ่

แล้วโดนสุนัขห้าตัวพันไทยรุมขย่ำจนเป็นแผล

คือเด็กเนี่ยออกไปซื้อขนมนะคะ
ทีมข่าวก็ไปในพื้นที่นะคะที่บุรีรำไปคุยกับเพื่อนบ้านนะคะ
คือเพื่อนบ้านพาน้องมารักษาตัวเขาเล่าบอกว่า
น้องเนี่ยขอเงินยายไปซื้อขนมยายก็ให้ไปเพราะไม่ได้ไม่ได้ไกลบ้านนะคะ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงหลานร้องลั่นเลยค่ะก็วิ่งออกมาดู
เห็นน้องเนี่ยนอนคว่ำหน้าอยู่แล้วสุนัขแถวนั้นเนี่ยรุมกัดอยู่
ก็เลยไปกับเพื่อนบ้านคนอื่นไปช่วยแยกออกมา

เกิดเหตุเนี่ยค่ะเนี่ยชาวบ้านก็ยังคุยกันถึงเรื่องนี้อยู่นะคะ
แล้วชี้ให้ดูสุนัขเนี่ยค่ะคือก็ยังเดินเล่นอยู่รอบหมู่บ้านอยู่เลยนะคะ
เนี่ยค่ะ เจ้าตัวก่อเหตุนะคะพอไปคุยกับเจ้าของสุนัขคุณนางน้อยตรวจมันคา
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าปกติที่เลี้ยงไว้มีหกตัวก็ไม่เคยกัดใคร
เชื่อว่าน้องน้ำหวานอาจจะทำอะไรให้สุนัขตกใจ

แต่ก็อดพูดไปถึงยายของเด็กไม่ได้ว่า
ทำไมปล่อยหลานออกมาเดินเล่นคนเดียวแบบนี้ค่ะ
ก็ให้อยู่ แต่ดูแลตลอด

เวลายายน้อยมันอยู่ มันชอบกัด
แต่เด็กคนนี้มันมาบ่อยแต่มันไม่กัด
แต่วันนี้ยายมันยายมันที่ดูแลไม่เคยดูแลหลานเลยมันอยู่นู่น

ใช่ มาคนเดียวจะมากัดตรงนี้